ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
คุณผู้ชมครับวันนี้จะมาวิเคราะห์กันกับประโยชน์ของท่านนายกรัฐมนตรี
ที่บอกว่าจะทำหน้าที่ต่อไม่ว่าร่างรัฐธรรมนุนนั้นจะผ่าน
หรือไม่ผ่านการทำประชามติรวมทั้งเรื่องของการปรับตำแหน่งในพล
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

การให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเมื่อวาน
จะเป็นการตอบคำถามของคนที่กังวลว่า
เอ๊ะถ้ารัฐมนูลไม่ผ่าน
คอสชจะอยู่ยาว
ไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รัฐมนูลผ่านจะเป็นยังไง
ฉะนั้นที่นายกยืนยันเมื่อวานเนี่ย ท่านย้ำประเด็นหลักๆ สองสามเรื่องนะ
ก็แปลว่าต้องเร่งร่างรัฐมนูลขึ้นมาใหม่ถ้าฉบับนี้ไม่ผ่าน
ถ้าผ่านนั้นก็แหงอยู่แล้ว เป็นไปตามรถแมพเดิม
นายกส่งสัญญาณอย่างนี้เพื่อจะไม่ต้องมีคำถามกันอีกว่า
เอ๊ะ ถ้าไม่ผ่านและจะอยู่ยาวไปแค่ไหนยังไงก็ไม่รู้อยู่ตามรถแมพ
ยังไงยังไงก็ยังอยู่นี่นายกบอกเพราะมีตำแหน่งหัวหน้าคอสชอยู่ด้วย
นักข่าวถามต่อว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมที่จะให้เดินไปตามโรดแมพไม่ได้
นี่ถามว่าถ้าสมมุติว่ารัฐธรรมนูญไม่ผ่าน นายกบอกว่ามันต้องตามเดินตามรถแมพให้ได้
ใครจะมาขวางได้ ผมมีอำนาจอยู่
ฉะนั้นวันนี้ก็เริ่มต้นตรงนี้ว่า
นี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนจากนายก ยังไงยังไงก็เดินตามโรดแมพ
วันนี้ก็ต้องเริ่มต้นด้วยเรื่องนี้แล้วก็เชิญชวน ให้ไปเลือกตั้งกันเยอะๆ
เหมือนทุกวันที่ผ่านมา ถ้าคนไปใช้สิทธิ์กันน้อย
ฝ่ายที่ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยจะมีปัญหามาก
สมมุติคนไปใช้สิทธิ์รับ แต่เป็นสิทธิ์ของคน น้อย
เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ใช้สิทธิ์ห้าสิบกว่าล้านคน
คนกลุ่มใหญ่ ที่ไม่ออกมาใช้สิทธิ์ หรือออกมาใช้สิทธิ์ไม่รับ
เขาก็จะบอกว่าพวกที่รับนั้นเป็นคนกลุ่มน้อย
เดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกฉะนั้น ออกไปลงมติกันให้ขาด
นี่เรื่องของการเชิญชวนไปลงรัฐธรรมลงรับหรือไม่รับ
ซึ่งจะต้องเชิญชวนกันทุกวันช่วงนี้
ทีนี้มาถึงเรื่องที่ตั้งใจจะพูด
เรื่องที่ตั้งใจจะพูดเนี่ยเรื่องปฏิรูปกองทัพไทย
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดครั้งหนึ่งว่า
ปฏิรูประบบราชการเขาก็เดินหน้าของเขาไป
ปฏิรูประบบตำรวจ ตำรวจก็ประกาศชัดเรื่องลดนายพลลงมา
ระดับรองพบตรระดับผู้ช่วย
ก็มาถึงปฏิรูปกองทัพซึ่ง สภากลาโหมมีอนุมัติ
ผ่านแผนปฏิรูปกองทัพแล้วนะครับ
วันนี้ผมอ่านคอลัมป์แม่ลูกจันทร์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้ข้อมูลเยอะเลย ขอนำมาถ่ายทอดให้ฟังหน่อย
ก็คือว่าแม่ลูกจันทร์เนี่ยเขาบอกว่า
กองทัพไทยมีนายพลประจำการ ตัวเลขนายพลประจำการนะฮะ
นายเดี๋ยวจะให้ดูตัวตัวเลขในจอเห็นกันชัดเลยว่า
กองทัพไทยมีนายพลประจำการ หนึ่งพันสี่ร้อย นายเห็นไหมครับ
นายพลตำแหน่งลอย นายพลตำแหน่งลอยเนี่ย
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นนายทหารปฏิบัติการ
เป็นนายทหารปฏิบัติการพิเศษ
รวมกันแล้วเจ็ดร้อยแปดสิบหกนาย
ฉะนั้นโดยตัวเลขนี้ กองทัพไทยจึงมีนายพลมากกว่ากองทัพอเมริกา
กองทัพไทยมีนายพลมากกว่ากองทัพรัสเซีย
กองทัพไทยมีนายพลมากกว่ากองทัพจีน
เผลอๆกองทัพไทยจะมีนายพลมากที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป
ข้อมูลนี้แปลว่าอะไรครับ

เรามีนายพลมากเกินไป

กำลังพลก็คือว่าล่าสุดผลการจัดอันดับกองทัพประจำปี
กองทัพไทยขึ้นจากอันดับที่ ยี่สิบสี่
มาอยู่ในอันดับยี่สิบของโลก
และใหญ่เป็นอันดับแปดของเอเชีย
รองลงมาจากจีนจากอินเดียจากเกาหลีใต้จากญี่ปุ่นอินไลไต้หวันและอินโดนีเซีย
ข้อมูลระบุว่ากองทัพไทยมีกำลังพลพร้อมรบอยู่สามแสนนาย
มีกำลังพลสำรองพร้อมรบครบสเปคอีก สองแสนสี่หมื่น นาย
ฉะนั้น ข้อมูลนี้บ่งบอกว่ากองทัพไทย มีนายพลมากเกินไป

แผนปฏิรูปที่ผ่านสภากลาโหมเป็นยังไงล่ะครับ
แผนปฏิรูปที่ผ่านสภากลาโหมเนี่ย
จะทยอยปรับลดอัตรากำลังทนให้เหลือห้าสิบปี
คำว่าทยอยเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาสิบเอ็ดปีครับ
แปลว่าจากนี้ไปสิบเอ็ดปีก็ปีสองพัน

นายพลเจ็ดร้อยหกสิบแปด
นายเนี่ยที่นายพลร้อยเนี่ยให้เหลือสามร้อย
นี่หมายถึงตำแหน่งนายพลลอยนะ
แล้วจะปัดลดอัตราพันเอกพิเศษ
พันเอกพิเศษที่กำลังจะขึ้นเป็นนายพลเนี่ย

หารสองเหลือครึ่งหนึ่งให้ได้
ฉะนั้นนี่คือแผนที่ชัดเจนแล้ว
ผ่านสภากลาโหมแล้วแผนปฏิรูปกองทัพไทย
ถามว่า ทำไม กองทัพไทยจึงมีนายพลเยอะแยะอย่างนี้
คำตอบที่พอจับต้องได้ก็คือว่า
เวลามีการโยกย้ายแต่งตั้ง
ใครที่หลุดจากตำแหน่งหลัก
หลุดไปเฉยก็กะไรอยู่
เขาก็เลยมีรางวัลปลอบใจให้

สมมุติเป็นพลโทเคยอยู่ตำแหน่งหลัก
พอจะย้ายออกจากตำแหน่งหลักแม่ทัพ

ให้ไปอยู่ตำแหน่งพลโทเหมือนเดิม

ก็นั้นก็ให้เป็นพลเอกปลอบใจ

อย่างน้อยก็เกษียณพลเอก
เป็นพลโทตำแหน่งแม่ทัพ

แม่ทัพภาคสามแม่ทัพภาคสี่

ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ยศเท่าเดิมคือพลโท

ไหนก็พ้นจากตำแหน่งแม่ทัพ

ก็มาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษนี่ไง
ผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษของแต่ละกองทัพ
จึงมีตั้งเจ็ดร้อยหกสิบแปดนายเนี่ย

ฉะนั้น แผนปฏิรูปกองทัพไทยชัดเจนแล้วครับ

อันนี้ก็ต้องชื่นชมกันนะครับ
เพราะว่ากองทัพลุกขึ้นมาทำเรื่องของกองทัพเอง

ถ้าฝ่ายการเมืองลุกขึ้นมาทำเรื่องปฏิรูปกองทัพ
ขอลดกำลังพลอย่างโน้นอย่างนี้

ฉะนั้นคราวนี้ทหารลุกขึ้นมาทำเอง

ทีนี้พูดถึงเรื่องนี้ก็เหลืออย่างเดียว
ที่คนยังตะหิดตะหิดอยู่เล็กน้อย
ทหาร นายพลทั้งหลายเนี่ย

เป็นนายทหารอยู่เป็นทหารอยู่ที่บ้าน

ทหารยังมีอยู่แม่ถ้าปฏิรูปตรงนี้ซะหน่อย
คนก็จะบอกว่าเออดีมาก
อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่
ระดับ ระดับนายทหารชั้นผู้ใหญ่พ้นหน้าที่ไปแล้วเนี่ย
มีคนถามว่า ทำไมยังอยู่บ้านหลวงได้อยู่
อยู่ในค่ายนั้นค่ายนี้ ท่านอาจจะปลูกบ้านของท่านเอง
ปรับปรุงบ้านของท่านเองแต่ก็อยู่ในที่ดิน
อยู่ในค่ายทหารอยู่ เขาไม่กล้าพูดกันหรอกครับ
แต่เขาถามมาผมก็ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
เพียงแต่บอกว่าแหมถ้า แก้ไขปัญหานี้ซะหน่อย
แจ๋วเลยครับ คนจะชื่นชม กองทัพอีกเยอะ
เพราะไหนก็ ลงทุนที่จะลดอัตรากำลังพล ของตัวเองแล้วเนี่ย
ทำเรื่องที่คนเขาซุบซิบซุบซิบกันแต่เขาไม่กล้าพูดกันเนี่ย
ถ้าทำตรงนี้เสียได้ กองทัพไทยก็จะมีภาพพจน์ดีขึ้น
ในยุคที่ เขากำลังเดินหน้าปฏิรูปประเทศอยู่
ราชการปฏิรูปกำลังทำอยู่ปฏิรูปตำรวจก็กำลังทำอยู่
วันนี้สภากลาโหมประกาศชัดเจนแล้ว
ลดกำลังพลลงครึ่งหนึ่งในอีกสิบเอ็ดปีข้างหน้า
ต้องชื่นชมครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ต้องมีการเปิดเผยเรื่องของผลงานให้ชัดเจนด้วยว่าทำอะไรกันบ้าง

ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เยอะจริงมีกำลังมีนายพลมากกว่ากองทัพรัสเซีย
นั่นสิครับ โอ้โ ห ครับ ครับ เออขอบคุณมากครับ แหม เรามีนายพลมากกว่ากองทัพใหญ่ๆของต่างประเทศด้วย มากกว่ากองทัพจีน มากกว่ากองทัพสหรัฐอะเออ สวัสดีครับ ค่ะ โอ้โฮขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะและเป็นกองทัพสำคัญของโลกด้วยนะใช้คำนี้นะคะ
เราดูการปฏิรูปกันต่อไปนะครับ